ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีพฤศกความรักคนโสดจะพบมิตรต่างเพศที่สูงอายุกว่า
หรือเคยผ่านการมีคู่มาแล้วอาจมีการสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว
จนถึงขั้นตกลงใจร่วมชีวิตกัน ควรพูดคุยกันให้เด็ดขาดซะก่อน
สุขภาพให้ระวังระบบทางเดินหายใจ โรคเกี่ยวกับไทรอยด์หอบหืด
และปัญหาสุขภาพที่เกิดจากอาหารการกินและการดื่มจะมีผลต่อระบบหัวใจ
การเงินมีลาภผลดีถึงดีมาก การลงทุนมีผลกำไรอย่างรวดเร็ว
แต่ไม่ควรเสี่ยงในเรื่องการพนันขันต่อ ลาภผลประโยชน์ที่ดีก็คือ
ผลประโยชน์จากอาชีพที่ประกอบอยู่ การงานในความรับผิดชอบค่อนข้างหนัก
มีหน้าที่เพิ่มขึ้นผลสำเร็จของงานค่อนข้างเสมอตัว
อุปสรรคมีเข้ามาบ้างแต่ก็เล็กน้อยลงสามารถผ่านไปได้
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์